ใช่แต่พูดถึงพยาวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ของว่างขนมหวาน
อาหารจานหลักอาหารเส้นเขาก็มีด้วย
โดยเฉพาะร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านนี้คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าขอแนะนำเลย
เพราะว่าเขามีทีเด็ดหลายอย่างไปดูกันดีกว่าว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้างค่ะ
ที่นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปอปลาค่ะเขาว่ากันว่าเป็นเจ้าเก่าชื่อดังของพะเยาเลยคุณชนะ ครับ
ขายมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ สูตรเด็ดอย่างหนึ่งก็คือ ลูกชิ้นปลาแท้ๆนี่แหละค่ะ อะไร
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนื้อนุ่มแล้วก็ยังมีน้ำซุปกลมหลากหลายเมนู
แล้วก็น้ำซอสของเย็นตะโฟก็เลิศมากไม่แพ้กันด้วยนะคะ
ส่วนเมนูนั้นคุณผู้ชมต้องแนะนำอันนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำ ค่ะ ค่ะ ต้มยำ
ต้องเป็นแบบสูตรต้มยำด้วยหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็มี
ก๋วยจั๊บลวกจิ้มรวมก็มียำขนมจีนปลาดุกฟูโอ้โหมาเยอะแยะ

เลือกสรรตามความพอใจเรียกว่ายกทัพความอร่อยกันมาเต็มพิกัดนะคะ
แต่ว่ากินข้าวกันแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีของหวานล้างปากให้ด้วยคุณชนะ
อย่างที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี่เลยนะคะต้องรอต่อแถวเพื่อที่จะรับประทาน
คุณ ตอนแรกผมนึกว่าไอศครีม
มันเหมือนนะคะแต่มันเป็นการรังสรรค์ดัดแปลงทับทิมกรอบให้ออกมาในรูปแบบเกล็ดหิมะ
น่ารับทานยิ่งนักแล้วก็ไม่แค่นั้นยังมีกล้วยทอดด้วยเมื่อสักครู่เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะ
เรียกว่าเมนูแบบนี้โอ้โหติดอกติดใจลูกค้าเดินทางมาไม่ขาดสาย
มาทานกันต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเทศกาลแบบนี้
ปลายปีมาแล้วเนี่ยเรียกว่าขายดิบขายดีจนแทบจะไม่ทัน
ถึงขนาดที่ว่าบางเมนูก็ที่ทำตามสั่งแล้วทำไม่ทันมันไม่ได้อะ
มันหมดซะก่อนอะ สุดยอดจริง
ต้องรีบไปเลยนะคะเพราะว่าเห็นความอร่อยจนต้องบอกต่อกันแบบนี้คุณคะ
พกแบงค์ร้อยมาหนึ่งใบเนี่ยอิ่มเลยอิ่มสบายเลยเพราะว่าราคาเขาไม่แพงไง
อาหารเนี่ยเริ่มต้นห้าสิบบาท เต็มที่ก็หกสิบบาทของหวานก็ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทก็ว่ากันไป ห้าสิบบาท
แค่นี้ค่ะคุณสบายอิ่มอร่อยกันได้เลยนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปอปลาค่ะ
พี่กัดเขาอยู่ไหนอยากจะไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ อยู่ที่สี่แยกประตูชัยตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยา ครับ
เปิดขายช่วงประมาณแปดโมงครึ่ง โอ้ยแปดโมงเช้าก็มาแล้วแปดโมงครึ่งนะ
แต่ช่วงบ่ายก็จะหมดแล้วคุณชนะ โอ้ยอย่าให้เกินบ่ายโมงแล้วกันนะรีบไปรีบไป
โทรจองไว้ก่อนละกันค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปอปลาเจ้าเก่าเจ้าดังเมืองพะเยา
กินมากเลยอะคนแน่นร้านเลยนะ คุณนิวนาวบอกว่าพกแบงค์ร้อยไปก็พอแล้วงั้นขอยืมก่อนร้อยหนึ่ง
ตอนนี้เหลือแบงค์ยี่สิบใบเดียว พอไหม เนี่ยแล้วชอบมาคุยกับผมว่ามีผู้ชายมาติดพัน
ทีเป็นพันยังให้ได้ผมขอร้อยเดียวแค่นี้ไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่น่าติดพัน
น่าจะติดเป็นหมื่นเลยดูจากหน้าแล้ว ถ้า ยืมเนี่ยเป็นหมื่นเลย ได้ ไหมใช้แต่ยังไม่ใช่
ใช้ตอนนี้ คือติดพัน เนี่ยหลายพันรวมกันเท่าไหร่แล้วรู้ไหม อย่ามาเพิ่มภาระหนี้สินให้ดิฉัน ค่ะ สิ ลองคูณดู เออ
ช่วงนี้แหมกลางเดือนแบบนี้ วันที่สิบหกมันก็พลาดมันก็มืด มัน
อันนี้พูดถึงแล้วมีอารมณ์เลยนะเริ่มมีอารมณ์เลยนะ
หิว ก็กิน ไปไม่ต้องมายุ่ง แบบนี้